คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้ต้องบอกว่ายังอยู่ในช่วงอากาศหนาวหลายพื้นที่

สินค้าที่ขายดีก็คือเตาหรือว่าหม้อที่เอาไว้ทำจิ้มจู

ใช่แล้ว เช่นเดียวกับที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ใช่ไหม
สิ่งที่ขายดีก็คือข้าวจี่ค่ะขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยค่ะ

อากาศหนาวแบบนี้เราก็ต้องนี่แหละค่ะ
ข้าวจี่ชุบไข่เมนูบ้านๆแก้หนาวของชาวอีสาน
ค่ะ ยิ่งช่วงปลายหน้าหนาวแบบนี้นะคะ

ต้องหาอาหารร้อนมารับประทาน
สร้างความอบอุ่นให้กับร่างกาย
แต่ไม่ต้องสัญหาอะไรให้มันยุ่งยากนะคะ
แค่ได้ข้าวจี่อาหารพื้นบ้านที่มีมาแต่โบราณเนี่ยเอาอยู่แล้ว
บอกเลยนี่คือวิธีการทำข้าวจี่
ความจริงเขาบอกว่าการทำข้าวจี่ไม่ได้ยากอย่างที่คิด
ทำทานกันเองได้ง่ายที่บ้านเลย
นะคะแล้วก็โรยเกลือนิดหน่อย
ย่างบนเตาไฟสักพักหนึ่ง
ให้มันเหลืองแล้วก็เอามาจุ่มกับไข่ชุบไข่
แต่ว่าจะเป็นไข่ไก่ไข่เป็ดอะไรอย่างนี้
ก็แล้วแต่แล้วแต่ความชอบแล้วแต่อัธยาศัยเลย
จากนั้นนะคะนำไปย่างไฟอีกรอบ
ให้กลิ่นไข่มันหอมฟุ้งขึ้นมา
โอ้โหเท่านี้แหละคุณดิฉันน้ำลายไหลลงเตา
คือต้องทานร้อนถึงจะอร่อยถูกไหม

จิ้มกับปลาร้าบองนัวอะไรอย่างนี้นะคุณนิวนาว

แถมบางคนเขาทานกับเนื้อย่างด้วย
ก็แซ่บเพลินกันไปนะคะลืมหนาวกันไปได้เลย
แต่ว่าถ้าไม่อยากทำกินเองก็มีร้านทำข้าวจี่ขาย
พร้อมกับเมนูข้างเคียงก็คือร้านนี้แหละ
เจ้าของร้านขายข้าวจี่ในเขตเทศบาลเมืองกาลสิน
รายนี้เขาบอกว่าขายข้าวจี่ราคาไม้ละห้าบาท
ปกติขายได้หนึ่งร้อยไม้ต่อวัน

ส่งผลให้ข้าวจี่ชุบไข่ขายดีกว่าเท่าตัวเลย
ตอนนี้ยอดขายเพิ่มเป็นวันละสองร้อยไม้เลยทีเดียวค่ะ

แม่ค้าบอกว่าสินค้าขายดีที่สุดในช่วงหน้าหนาวก็คือเตา
ทั้งแบบเตาถ่านแล้วก็แบบเตาฟืนนี่แหละค่ะ
รวมไปถึงเตาที่ทำจากถังขนาดใหญ่
พ่อค้าแม่ค้านำไปใช้ในการทำอาหารประเภทปิ้งย่าง
มีให้เลือกตั้งแต่ราคา หกสิบ บาทไปจนถึง ห้าร้อย บาทเลยค่ะ
อีกหนึ่งสินค้าที่ขายดีไม่แพ้กันก็คือหม้อจิ้มจุ่ม
ส่วนลูกค้าส่วนใหญ่ที่จะซื้อไปก็จะซื้อกันเป็นชุด
พร้อมกับเตาในราคาชุดละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทถึง สองร้อยสิบ บาท
โดยลูกค้าส่วนใหญ่นิยมซื้อไปทำจิ้มจุ่มกินกันในครอบครัวเพื่อคลายหนาวค่ะ
คือเมนูจิ้มจุ่มหรือหมูกระ
ทะเนี่ยจริงก็ทานกันทุกเทศกาลทานกันทุกฤดู
แต่ว่าหน้าหนาวเนี่ยเขาบอกเลยว่าจะเป็นเมนูที่ทานแล้วฟินที่สุด